คุณผู้ชมครับแต่ว่ามันมีเรื่องโอละพ่อ
แต่ที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดก่อนวันแม่

คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมมีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่า
เขาพาคุณแม่ที่ป่วยนั่งซาเล้ง
จะพาคุณแม่กลับไปถึงบ้านให้ทันวันแม่
แต่แม่เขาเสียชีวิตระหว่างทาง
เรานำเสนอข่าวไปแล้วที่บอกว่าโอละพ่อ
สุดท้ายไม่ใช่แม่แต่เป็นเมียครับ
คนที่เขาพาไปเป็นเมียเขาเองแต่เขาอายเพราะว่า
เหมือนมีเมียอายุเยอะกว่าเยอะกว่าเยอะเลยเนี่ย

คือตัวเขาเนี่ยอายุสามสิบสี่แต่เมียเขาเนี่ยอายุ
เขาก็เลยตอนแรกก็คืออาจจะเขินไม่กล้าบอกใครว่า
เออเป็นเมียผมเองครับก็เลยบอกไปว่าเป็นแม่
นะฮะเราก็นำเสนอข่าวไปโอ้โหนายคนนี้ชื่อว่านายอาทิตย์
มีอาชีพเก็บของเก่าพาคุณแม่ชื่อว่านางตุ๊เนี่ย
หนักมากจะกลับไปที่บ้านเกิดที่มหาศาลคามให้ทันวันแม่
แต่ระหว่างทางแม่หิวข้าวจอดซาเล้งลงไปซื้อข้าวกลับมา
เอาแม่เสียชีวิตแล้วนะเป็นเหตุการณ์ที่มันน่าสะลดใจเหลือเกินนะ
บนถนนบ้านไผ่บรบืออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
คุณผู้ชมคือมันก็เป็นเรื่องที่น่าสะลดใจแหละนะครับ
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตระหว่างทางกลับบ้าน
แต่ทีนี้พอเป็นข่าวไปทีมข่าวเราก็ลงไปพื้นที่บ้านของนางตุ๊ก
ผู้เสียชีวิตอยู่ที่ตำบลกุฎรังอำเภอกุฎรังจังหวัดมหาศาลคามนะฮะ
ก็เป็นสถานที่จัดงานศพนะฮะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นี่นักข่าวเราไปดูบรรยากาศทีนี้นักข่าวเราไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาเป็นลูกชายของนางตุ๊ชื่อว่านายบรรลุรุณนา
เขาบอกว่าจริงแล้วนะนายอาทิตย์ตามข่าวที่ออกไปบอกว่าเขาเป็นลูกเนี่ย
ไม่ใช่ลูกนะครับคุณนักข่าว นายอาทิตย์เนี่ยเป็นสามีใหม่ของแม่ผมครับ
เพราะว่าแม่เขามีลูกแค่สามคนนะฮะจริงแล้วเนี่ยนายอาทิตย์กับนางตู้เนี่ย
เขาอยู่กินกันมาห้าปีกว่าแล้วนะเขาไปเจอได้ยังไงนะ
แม่ลูกเล่าให้ฟังบอกว่าจริงแล้วแม่เขากับนายอาทิตย์ไปเจอกัน
ตอนเขาเก็บของเก่ากันนะฮะแล้วเขาเจอกันเขาถูกใจกัน
ตัดสินใจไปใช้ชีวิตด้วยกันแล้วก็ย้ายไปเก็บของเก่าอยู่ขอนแก่น
ก็ไปอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยานะฮะต่อมาแม่เขาป่วยหลายโรค
จนกระทั่งทางด้านของนายอาทิตย์ก็เลยอยากจะพานางตู้กลับมาที่บ้านเกิด
แล้วก็ไปเสียชีวิตระหว่างทางนะฮะ
ทีนี้เขาบอกว่าเหตุผลที่นายอาทิตย์อ้างว่าเป็นลูกชาย
แทนที่จะบอกเป็นสามีนั้นเนี่ยตัวลูกชายของน้องตู้เองคิดว่า
นายอาทิตย์ซึ่งเป็นสามีใหม่ของแม่เนี่ยคงจะอายหรือเปล่า
อายที่ตัวเองจะมีเมียแก่อะไรแบบนี้ก็เลยก็เลยบอกทุกคนไปว่า
คนนั้นเป็นแม่ไม่ได้บอกว่าเป็นเมียอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าทางครอบครัวเองไม่ได้ติดใจอะไรหรอกเรื่องเหตุผลที่บอกไป
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือความจริงคือแม่เขาเสียชีวิตไปแล้วนะ
จริงแล้วนายอาทิตย์เองก็เป็นคนสติไม่สมประกอบด้วย
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะแล้วก็ไม่อยากให้สังคมถือสา
อาจจะโกหกไปว่าเป็นเป็นแม่อะไรแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มันเป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจ
เพราะว่านางตู้เองก็เสียชีวิตไปจากเรื่องของการเป็นโรคประจำตัวนะครับ